สำหรับใครที่คิดถึงนางเอกหน้าสวยคิมเบอร์รี่แล้วเราก็ขยับมาใกล้ๆจอเลยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยห่างหายจากหน้าจอไปซะหน่อย
เมื่อวานนี้มีการออกงานอีเวนต์นะคะก็เลยขออัปเดตถึงผลงานกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยสาวคิมเขาบอกว่าทุ่มเทเวลาให้กับงานละคร
วกกับมีงานต่างประเทศทำให้ไม่ค่อยอยู่ในเมืองไทย
ซึ่งเธอก็ได้เผยความรู้สึกนะคะหลังจากที่ติดโผสาวที่มีใบหน้าที่สวยหนึ่งร้อยคนนะคะ
ในปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวจะปลื้มขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ดีใจค่ะก็จริงก็คือติดกันหลายคนนะคะ
คือไม่ได้ติดแค่เราคนเดียวดีใจที่แบบยังมีคนเห็นว่าคนไทยเนี่ยสวยผู้หญิงไทยสวย
ก็ขอบคุณแฟนที่แบบช่วยกันโหวตด้วยค่ะ
แล้วก็ดีใจกับนักแสดงคนอื่นด้วยค่ะที่ติดผลโหวต
ก็ถือว่าประเทศไทยของเราก็ถือว่าแบบเป็นที่น่าจับตามอง
ผู้หญิงไทยก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
พักหลังเอ่ยปากมาบ่อยว่าวางแพลนอนาคตเอาไว้บ้างแล้ว
งานนี้ฝ่ายหญิงก็เขินล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าจะมีข่าวดีตามคู่อื่นไปเนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับต้องเฮกันยกใหญ่อย่างแน่นอนนะจ๊ะ
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่จิ้นทั้งในจอและนอกจอนะคุณผู้ชม

เวลาหนุ่มหมากจะไปจิ้นกับคู่อื่นบ้างอย่างมิวนิถาอย่างนี้

เขามีแฟนตัวจริงกันอยู่แล้วก็ผ่านมาห้าปีแล้วเนาะ